สิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจ
ต้องศึกษาความต้องการของตลาดก่อนเพื่อความอยู่รอด

การใช้สมาร์ทโฟนและอินเตอร์เน็ตที่มีเพิ่มมากขึ้น
ธุรกิจเกิดใหม่ซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเอง
เทคโนโลยีในการดำเนินธุรกิจและเติบโตอย่างรวดเร็วในระยะสั้น
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และมีโอกาสเติบโตได้อีกมากค่ะ
เพราะว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีของคนไทยนั้นทำได้ง่ายขึ้น
จากปัจจุบันที่มีประชากรเข้าถึงเทคโนโลยีเพียงครึ่งหนึ่ง
จากประชากรทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านคนค่ะ
ปัจจุบันในประเทศไทยมีสตาร์ทอัพไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ราย
ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบทำธุรกิจอยู่ในกรุงเทพมหานคร
รองลงมาเป็นเชียงใหม่ร้อยละสิบและภูเก็ตร้อยละ

มีความคิดกับสิ่งที่อยากทำ

สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้นั้นก็คือ
การมีความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจ

และโครงสร้างธุรกิจที่ชัดเจน

ผมชอบเห็นไอเดียใหม่ๆ ชอบเห็น passion นะครับ
แต่โดยสัดส่วนเนี่ยจะอยู่รอดได้สักกี่คน

ทุกคนอยากขายของลักษณะแบบเดียวกัน

อยู่รอดและต้องอยู่รอดแบบยั่งยืนด้วย
คุณต้องมี business plan ของคุณปรับไปเรื่อยๆ

เพราะเราใกล้ใกล้ชิดกับพวกเขามากที่สุด
นะครับ เพราะฉะนั้น สาม ส่วนที่ผิวบอกว่าสำคัญม
นั่นคือสิ่งที่ภาคธุรกิจดูอยู่
แบบไหนเหมาะที่เราควรจะเอาเงินไปลงทุน
ตลาดที่นักวิเคราะห์มองว่าสตาร์ทอัพน่าจะลงทุน

โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการลงทุน
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด
อย่างหลักทรัพย์บัวหลวงเองก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรค่ะ
ที่กำลังมองหาสตาร์ทอัพที่จะเข้ามาเป็น partner ร่วมกัน
ผมเชื่อว่าในอีกสักห้าปีถึงสิบปีธุรกิจ
การเงินเนี่ยจะยิ่งเปลี่ยนหนักเลย นะครับ
เพราะฉะนั้นเรามองหา product ใหม่ๆที่ตรงใจคน นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ Product ของคุณตรงใจคน
เราเชื่อมั่นว่าเราจะเข้าไปด้วยเราจะไปส่งเสริมด้วยซ้ำ
แล้วเราอยากให้กลุ่มนี้โตมากที่สุด

คืออยากให้ทุกคนตระหนักถึงการลงทุนในอนาคต

รายได้น้อยอีกส่วนหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นสินค้าของคุณอะไรก็ตาม
ที่เกี่ยวกับการเงินและสามารถทำให้มีประโยชน์กับคนเยอะที่สุด
ผมเชื่อว่าภาคธุรกิจพร้อมสนับสนุนเต็มที่

สตาร์ทอัพยังต้องกล้าที่จะเดินเข้าไปหาแหล่งเงินทุน
โดยเฉพาะองค์กรที่สนับสนุนสตาร์ทอัพ
ปัจจุบันมีทั้งระดับมหาวิทยาลัย

เพื่อตกผลึกสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์กับตลาดได้
แหล่งเริ่มต้นลงทุนจริงๆคือแรงงานนะ
เพราะพวกนี้จริงๆเนี่ยต้นทุนของของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก
มันเป็นความคิดกับสิ่งที่เขาอยากทำ

มันมีกลุ่มของทางมหาลัยเอง
หรือแม้กระทั่งทางหน่วยงานภาคภาครัฐเอง

เขาก็มีเงินไปช่วยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
ขอแค่อยากทำเอาไอเดียไปคุยกับเขา
แล้วดูว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์เขาหรือเปล่า
อันนั้นคือจุดที่คุณจะเริ่มนะครับ

สตาร์ทอัพนับเป็นธุรกิจที่มีวงจรอายุสั้นหรือประมาณ สองถึงสาม ปี
เพราะหากปีแรกไม่สามารถทำได้ปีที่สองคือการแก้ตัว
และปีที่สามก็จะเป็นปีชี้วัด
แต่หากสตาร์ทอัพมีแผนธุรกิจที่ชัดเจน
ก็จะเป็นข้อได้เปรียบให้ภาคธุรกิจหันมาจับจอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน